ไปดูความสวยงามอย่างเดียวไม่พอแล้ว
ความยิ่งใหญ่อลังการของวัดนี้
ที่จังหวัดชนบุรีเขาบอกว่าโอ้โหคนเขาไปกันเป็นหมื่นเป็นแสน
ไปกันทำไมที่นี่ไปดูกันหน่อยครับ
ที่นี่ฮะเขาว่ากันว่าคนมากันนับพัน
แล้วเอาโฉนดถ่ายเอกสารก๊อปปี้เลย
จริงเอาแบบว่าก๊อปปี้ของโฉนดมานะ
รวมแล้วสองพันกว่าแปลง
มูลค่านะถ้ารวมของทุกคนนะ
มูลค่าที่ดินที่เขาเอามาเนี่ยเป็นโฉนดก๊อปปี้มาเนี่ยนะ
หมื่นล้าน ต่อคิวยาวขนาดนี้นึกว่าอ๋อมาเลือกตั้งล่วงหน้า
ไม่ใช่ บ้าเหรอ ไม่ได้เลือกตั้งล่วงหน้า
แต่เขามาที่เนี่ยเพื่อเอาเอาโฉนดก๊อปปี้ของเขาเนี่ยนะ
มาสร้างความเป็นสุริมงคล
แปลงนะเขาบอกว่าเป็นร้อยล้าน
เอามาวางให้พระท่านแบบว่าสวดแล้วก็เจิมให้แบบนี้
ประชาชนหลายคนเข้ามาที่นี่เขามีความต้องการที่จะขายที่ดิน
หรือว่าตึกแถวหรือว่าบ้านต่างเนี่ยถ่ายเอกสารเอาไว้
แล้วมากองเอาไว้ให้หลวงพ่อสง่าทำพิธีเจิม
เพื่อหวังว่าจะขายที่ดินได้ทำไงบ้าง
ในพิธีกรรมต้องเขียนชื่อเบอร์โทรติดต่อไว้ด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ส่งต่อให้ไง
เบอร์ทงเบอร์โทรจะได้ติดต่อกลับมาได้ถูก
คืออ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ส่งกลับมาถูก

แล้วผู้ที่นำโฉนดมาเจิมเนี่ยต้องมาถึงวัดนะ

นาฬิกาของวันทำพิธีก็คือบ่ายสอง
แล้วมีค่าครูยี่สิบเอ็ดบาท

ล่าสุดนะฮะหลวงพ่อสง่าได้ทำพิธีเบิกพระแม่ธรณี
ขายที่ดินให้ในวันเสาร์ที่ หก ที่ผ่านมา
เมื่อเวลาสิบหกนาฬิกาก็คือสี่โมงเย็น
ทางวัดทำพิธีเจิมโฉนดเพียงเดือนละครั้งเดียวเท่านั้น

เพราะนานทำทีไม่ได้ทำทุกวัน
แล้วเนื่องจากการทำพิธีมันนานไง
แล้วหลวงพ่อท่านเองก็อายุมากแล้ว
ก็เลยต้องแบบว่าค่อยทำค่อยทำ

คนมาเยอะแถมอากาศร้อนนะคุณผู้ชมฮะ

ที่ไหนบอกกันอีกสักทีละกันคุณผู้ชมฮะ
ที่นี่นะฮะคือที่วัดเขาไม้แดง
ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ถ้าจำกันได้เคยมีเศรษฐีจากบลูไน
เอาที่ดินมาทำให้ให้วัดแห่งนี้
ทำให้ที่ดินมีความแบบว่า ขายได้
มีความเข้มขังแล้วสามารถขายได้เป็นร้อยล้าน

ก็เลยโด่งดังขึ้นมาตอนนี้หลายคนโอ้โหซีหลอกโฉนดมาเพียบ

เอาไปปลด เอาไปแบงค์

พูดผ่านไหมคะตกลง ไม่ได้ไปวัดเหรอ?
ดูคุณร้อนเงินจังเลยครับ โอ้มาก